เกิดขึ้นที่มหาสารคามค่ะคุณยายกับ
หลานสาวเนี่ยนอนอยู่ในบ้านที่กำลัง
ก่อสร้างประตงประตูนี่ยังไม่เสร็จ
เลยนะฮะเช้าวันนี้แม่เห็นว่าลูกสาว
ทำไมสายแล้วยังไม่ไปเรียนอีก
ก็เลยมาดูที่บ้านพบว่าถูกฆ่า
เสียชีวิตแล้วทั้งคู่ลักษณะเหมือนฆ่าชิงทรัพย์
หรือจะเกิดอะไรยังไงขึ้นเนี่ยเดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบอีกทีนึง
แต่ดูนะฮะตอนที่คนที่เป็นแม่นะแล้วก็เป็นลูกสาวของผู้ตายด้วย
ผู้ตายสองคนเนี่ยนะฮะตอนที่มาเจอศพที่บ้านนะฮะ
นี่ฮะ ชาวบ้านนี่ก็อกสั่นขวัญแขวนกันหมด ส่วนนี่ฮะที่ร้องไห้อยู่คือนางปราณีพันคลอง
เป็นทั้งลูกสาวและเป็นทั้งแม่ของผู้ตาย สองศพนะฮะทุกผู้ชมครับ
คือถึงขั้นแบบคือบางช่วงนี้ช็อกเป็นลมไปเลยก็มีนะครับ
ร้องไห้ตลอดเวลา ญาติพี่น้องเพื่อนบ้านต้องมาช่วยกันปลอบใจนะฮะ
ขณะที่หลายคนก็สาบแช่งคนที่ก่อเหตุบอกว่าโอ้โหมันอุกชะกันสะเทือนขวัญเหลือเกิน
ท้องที่สพนาขานะครับตำรวจได้รับแจ้งเหตุตอนช่วงประมาณเก้านาฬิกาวันนี้นะฮะ
ว่ามีผู้ที่ถูกนี่ฮะทำร้ายจนเสียชีวิตสองศพในบ้านที่กำลังก่อสร้าง
ตะบนหวายอำเภอวาปีปฐุม ที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นนะครับ
กำลังก่อสร้างไม่มีประตูไม่มีหน้าต่างนะ นี่นะฮะ ชั้นสองเนี่ยเจอศพนะครับ
ศพหนึ่งก็คือคุณยายทองคูณปฏิโยเกอายุเจ็ดสิบห้าปี นอนหงายอยู่บนเสือนะ
คือสภาพเนี่ยคือใส่ผ้าถุงแล้วก็มีลักษณะถูกของแข็งตีที่ศีรษะ
ข้างกันเนี่ยมีหลานสาวของคุณยายทองคูณ ชื่อนางสาวทัศนีพันคลอง
หรือว่าน้องหยกอายุสิบเก้าปี เสียชีวิตอยู่บนที่นอน สวมเสื้อยืดกับกางเกงขาสั้น
มีร่องรอยเหมือนกับถูกรัดด้วย นี่ฮะเหมือนกับมีผ้าสีเหลืองนี่คลุมอยู่ด้วย
ทรัพย์สินต่างในบ้าน พบว่าแหวนทองคำที่จะใส่ติดนิ้วข้างขวาของน้องหยก
ยังสวมอยู่นะฮะ แต่โทรศัพท์มือถือสองเครื่อง หายไป ค่ะ
นี่นะครับทุกผู้ชมครับ น่าจะเป็นมือถือของคุณยายกับน้องหยกหรือเปล่า
หายไปแล้วฮะทั้งคู่เลยนะครับแล้วมีสายชาร์จโทรศัพท์มือถือที่มีรอยเลือดเปื้อนอยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะฮะรอยนิ้วมือที่เจอในสายชาร์จโทรศัพท์
หรือว่าพื้นที่ต่างต่างที่บ้านนะครับ ทางแม่แล้วก็ลูกสาวของผู้ตายนะ
คือนางปรานี ซึ่งเป็นลูกสาวของคุณยายทองคูณและเป็นแม่ของน้องหยกมาเจอศพคนแรกเลยนะ
นี่บอกว่ามาถึงที่บ้านหลังนี้ประมาณหกโมงครึ่ง
เช้าวันนี้นะฮะหกนาฬิกาสามสิบนาทีคือตอนนั้นเนี่ยโทรหาลูกสาวก่อน
เพราะเห็นว่านี่ก็หกโมงกว่าแล้วนะทำไมยังไม่กลับมาที่บ้านของแม่
เพื่อจะแต่งตัวไปเรียนแต่โทรแล้วโทรไม่ติดเลยเดินมาหา
มาถึงก็เห็นแม่กับลูกสาวเนี่ยถูกฆ่าตายไปแล้ว
เพื่อนของน้องหยกบอกว่าปกติจะมารับน้องหยกไปเรียนด้วยกันทุกวัน
เช้าวันนี้ไปหาที่บ้านไม่เจอคือไปหาที่บ้านแม่นะไม่เจอโทรหาก็ไม่รับสาย
เลยตามมาหาที่บ้านยายมาถึงโอ้โหตกใจแทบเป็นลม
หลังจากรู้ข่าวว่าเพื่อนถูกฆ่าตายพร้อมยาย
นี่เห็นไหมฮะกำลังสร้างอยู่ ประตูหน้าต่างเนี่ยยังยังไม่เสร็จเลย
เขานอนกันอยู่บนชั้นสองของบ้าน เพื่อนชายของน้องหยกเพื่อนชายคนสนิทบอกว่าเมื่อคืนนี้ยังโทรคุยกับหยกอยู่เลยนะฮะ
โทรคุยกับหยกล่าสุดเนี่ยคือเที่ยงคืนยี่สิบนาที แล้วก็ยังบอกกันว่านี่จะนอนแล้วนะ
อยู่ดีเพื่อนก็โทรมาบอกบอกหยกถูกฆ่าตายแล้วนะเขาก็เลยรีบมาหาที่บ้านเลย
หนูมาหับเขาไปโรงเรียนเพราะตอนนั้นหนูไม่ได้ติดต่ออย่างกับเขา
หนูก็เลยหนูก็เลยพอเห็นเขาเลยโทรหาเขาแค่นั้น
แล้วที่นี่หนูก็เลยให้น้องอะมาหาเบิ้งว่าเขาไปใส่ที่นี่
นี่พ่อน้องกลับมาก็มาบอกว่ายกเป็นหนูก็เลยขี่มาพี่ คุยกันล่าสุดเลทประมาณเที่ยงคืนเท่าไหร่ ยี่สิบแปด
นั้นก็หายไปเลย ใช่ครับผมผมนอนครับ แล้วทีนี้ตอนเช้า ตอนเช้าผม

ไม่เคยเลยครับ โอ้โห
นี่ฮะไม่มีใครคาดคิดนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ ใช่ค่ะ
นะนี่บ้านหลังนี้นะฮะ
คุณยายอยู่บ้านหลังนี้ยังสร้างไม่เสร็จ
ไม่คาดคิดว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้น
ตอนนี้ศพของยายหลานเนี่ยถูกบรรจุใส่โรงเย็น
ตั้งไว้ที่บ้านก่อนนะครับวางเอาไว้คู่กัน
เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องรอผลการตรวจเรื่องของเชื้อโควิดสิบเก้าก่อน
ถ้าไม่มีเชื้อโควิดสิบเก้าเดี๋ยวจะต้องส่งไปให้นิติเวศ
ของโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นเนี่ยชนะสูตรอย่างละเอียดก่อน
ว่ามีร่องรอยการทำร้ายแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ส่วนชุดสืบสวนวันนี้ก็ลงพื้นที่มาหาหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
กระจายกำลังกันตรวจสอบทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้าน
นี่นอกบ้านนี่ป่ารกทึบทั้งนั้นเลย
นี่ฮะ แล้วก็ให้คุณแม่ของผู้ตาย และลูกสาวของผู้ตายด้วยก็คือนางปรานีเนี่ย
มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพราะว่าพบศพคนแรก

นางปรานีบอกว่าอย่างนี้ฮะบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่านี่ครับโอ้โหเนี่ยคือคุยไปเธอร้องไห้
ทั้งลูกสาวทั้งแม่เนี่ยมาเจอศพเมื่อเช้าเนี่ยเธอบอกว่า
พอมาถึงก็ทั้งคู่เสียชีวิตไปแล้วนะ
คือลูกสาวนี่มีผ้าคลุมอยู่ด้วยมาเปิดดูเนี่ยโอ้โห
คือในส่วนของเสื้อเนี่ยถูกเปิดขึ้นมากองเอาไว้ที่คอ
แล้วปกติน้องหยกลูกสาวเนี่ยนอนอยู่ที่บ้านอยู่กับเธอนี่แหละ
แต่ช่วงนี้บ้านยายเนี่ยสร้างอยู่ ก็เลยให้หยกเนี่ยมานอนเป็นเพื่อนยาย
ไม่ได้คิดอะไรเพราะในหมู่บ้านไม่เคยมีเหตุร้ายอะไร
ทีนี้นางปรานีเธอบอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้คนร้ายเหมือนกับวางแผนเอาไว้ก่อนหรือเปล่า
เพราะก่อนที่จะเกิดเหตุเมื่อสามวันก่อน สุนัขที่บ้านเนี่ยโดนวางยาเบื่อตายนะฮะ ค่ะ เปิดประตูขึ้นไปไปเห็นลูกสาว

เอาป่าโป๊กไว้ตายทั้งแม่ทั้งลูก เอาป่าเปิดเขาขาตายทั้งแม่ทั้งลูก ตายทั้งแม่ทั้งลูกเลย ปกติลูกก็กลับบ้านไม่อาบน้ำไปโรงเรียนนะ เสาร์พอเห็นเขากลับไปแม่เลยมาตามเขา
คิดว่าเป็นคนกลับบ้านนะว่ามันเบียหมานะมันฆ่าหมาตายไปนะ
เพราะว่ามันหมาอยู่นี่ตัวหนึ่งมันจะเห่าดี ก็เที่ยวบอกลูกอยู่
ระวังว่าล่ะเพราะคิดว่ามันจะเกิดแบบนี้ อ่า ปกติแถวบ้านคุณยายมีหมาอยู่ตัวหนึ่ง
ค่ะ เมื่อสามวันก่อนถูกวางยาเบื่อตายไป นั่น น่ะสิ เหมือนคนร้ายมันรู้หรือเปล่าว่า บ้านหลังนี้ มีหมาก็วางยาเบื่อไปก่อนเลย
เมื่อคืนก็เลยไม่มีเสียงหมาเห่าหมาหอนอะไรเลย เช้ามามาเนี่ยโอ้โหเสียชีวิตทั้งคู่แล้วนะครับ
คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราคุยกับพี่ชายของน้องหยกนะฮะ พี่ชายบอกว่าที่บ้านเนี่ยมีกันอยู่สามคนพี่น้อง
ค่ะนี่พี่ชายคนโตพี่ชายคนโตบอกว่าปกติน้องสาวเนี่ยก็จะนอนอยู่ที่บ้านแม่แหละ
แล้วเนี่ยช่วงนี้มานอนกับบ้านยายซึ่งบ้านเนี่ยยังไม่เสร็จ ไม่มีประตูหน้าต่าง
ถ้าจะถามว่าสงสัยใครอะไรยังไงเนี่ยพี่ชายบอกตอนนี้ยังคิดไม่ออกเหมือนกัน
ไม่รู้จริงว่าใครมาทำอะไรยังไงก่อเหตุแบบนี้เพื่ออะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าผมไม่ได้ก็มานอนประจำที่นี่ครับมาอยู่กับยายครับ
บ้านหลังนี้สร้างนานหรือยัง
นานแล้วครับแต่นี่เพิ่งจะต่อเติมครับ
ใช่ครับ มีประตูมีอะไรเรียบร้อยยังครับพี่ ในบ้านนะครับก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ
ยังไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าผมไม่ได้มาอยู่ที่นี่ประจำครับ
ทีนี้คำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้น คือทรัพย์สินที่หายเนี่ยมันหายแค่โทรศัพท์มือถือสองเครื่องนะฮะ ค่ะ
ว่าเป็นของผู้ตายทั้งสองคนนั่นแหละอย่างแหวนทองคำที่ติดมือน้องหยกอยู่อันนี้ยังอยู่นะ
ใช่ก็เลยสงสัยว่าถ้าเกิดตั้งใจจะก่อเหตุเพื่อชิงทรัพย์อย่างนี้ทำไมไม่เอาแหวนทองไปด้วย
ใช่เห็นไหมฮะ ส่วนเรื่องของการจะลงมือก่อเหตุเพื่อ จะข่มขืนหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดก่อนนะฮะ แต่ทีเนี้ย เบื้องต้นก็คือต้องเอาศพใส่โลงเย็นไว้ก่อน ค่ะ
เพราะต้องรอผลการตรวจโควิดของผู้ตายทั้งสองถ้าไม่มีผลเนี่ยเรื่องโควิดเนี่ยก็จะส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอน
ทีนี้จะรู้มากขึ้นว่ามันมีร่องรอยการทำร้ายแบบไหนอะไรยังไงบ้างนอกจากถูกตีที่ศีรษะ แล้วน้องหยกเนี่ยมีร่องรอยถูกรัดที่คอ
วันนี้ตำรวจเชิญ แม่ของน้องหยกนะแล้วก็ลูกสาวของคุณยายทองคูณ ไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่สภนะฮะสภนาข่าที่มหาสารคามนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ญาติญาติด้วยนะหรือว่า เพื่อนของน้องหยกด้วยเพื่อนชายคนสนิทด้วย เพราะว่าเขาได้คุยกันก่อนที่เมื่อคืนนี้จะติดต่อกันไม่ได้ตอนเช้าเนี่ยนะฮะ แล้วเมื่อเช้าตำรวจไปเอาวัยรุ่นต้องสงสัยในหมู่บ้าน มาสอบปากคำสองคน อ่านี่นะฮะ มีพยานคนหนึ่งที่มาให้ข้อมูลกับตำรวจด้วยนะ แล้วก็เป็นคนสุดท้ายที่เห็นน้องหยก
เนี่ยไปซื้อของที่ร้านค้าตรงข้ามบ้านที่กำลังก่อสร้างนี่แหละช่วงสองทุ่มเมื่อคืนนี้ ที่มาให้ข้อมูลวันนี้ เขาบอกตำรวจก็เรียกมาสอบถามเพิ่มเติม หลังจากที่ให้ข้อมูลเบื้องต้นไปในที่เกิดเหตุที่เจอศพเมื่อเช้าที่บ้าน พลโนตรีดิเรกจิตอารามผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ตอนนี้สั่งให้ชุดสืบสวนของจังหวัด
นะครับในการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
เพราะมันสะเทือนขวัญเหลือเกิน ชาวบ้านในพื้นที่ตอนนี้เนี่ยโอ้โห
นอนกันไม่หลับแล้ว นี่นะฮะ ตอนนี้ก็ต้องแกะรอยจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือด้วย
มือถือที่หายไปอะค่ะอย่างมือถือน้องหยกเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่าแกะรอยล่าสุดเนี่ย มันอยู่ต่างอำเภอแล้วนะ
มือถือมันอยู่ต่างอำเภอแล้วไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับ บ้านอยู่ที่ตำบลหวายอำเภอวาปีปฐุม
ที่มหาสรคามแต่มือถือน้องหยกสัญญาเนี่ยมันอยู่ต่างอำเภอแล้ว
ตอนนี้ชุดสืบสวนแบ่งทีมแกะรอยหาหลักฐานหลายอย่างนะครับ
แล้วยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะฮะในการก่อเหตุ ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์
การพยายามข่มขืน หรือประเด็นชู้สาว ความคืบหน้าล่าสุด
ตำรวจเรียกสอบปากคำผู้ต้องสงสัยที่อยู่ในหมู่บ้านทั้งหมดแล้วนะครับ
แต่การทำงานมันก็ยากลำบากอยู่เพราะว่าบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยอยู่ท้ายหมู่บ้าน
เส้นทางเปลี่ยวด้วยไม่มีไฟส่องสว่างด้วยไม่มีกล้องวงจรปิดด้วย
บ้านของหลังอื่นที่อยู่รอบเนี่ยก็ไม่มีคนอยู่เลยนะ
นี่เห็นไหมฮะบางหลังเนี่ยที่เห็นมีอะไรอยู่ใกล้ก็ไม่มีคนอยู่
เพราะฉะนั้นไม่มีพยานที่เห็นเหตุการณ์เลยอย่าว่าแต่เห็นเลยคุณเขียนมาสอน
ได้ยินเสียงเมื่อคืนยังไม่มีเลย เขาบอกว่าเงียบมากไม่มีเสียงอะไรเลย
หมาก็แน่นอนว่าเมื่อสามวันก่อนถูกวางยา เบื่อไปไม่มีเสียงหมาเห่าเลย มันตายไปแล้ว
ไม่มีเสียงใครได้ยินแบบเพราะเขาอยู่ไกลไงเขาก็เลยไม่ได้ยินเสียงแบบ
ทำลงทำร้ายร้องขอความช่วยเหลืออะไรยังไงไม่มีใครได้ยินเสียงเลย
รู้แค่ว่าเพื่อนบอกว่าโทรคุยกับน้องหยกเที่ยงคืนยี่สิบ
แล้วตอนเช้าโทรหาไม่ได้แล้วตอนเช้าแม่ก็โทรหาไม่ได้

เหมือนกับคนร้ายรู้ว่าบ้านหลังนี้มีหมาเอาฆ่าหมาก่อน
แล้วรู้ว่ากำลังก่อสร้างรั้วรอบขอบชิดไม่มี
ก็ไปก่อเหตุแบบนี้โหดเยี่ยมนะคะ